ตากไว้อย่างดีผึ่งลมยามดึกกะจะมาใส่ยามเช้า

ไปดูฮะโจรขโมยกรกนของหญิงสาว
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้

ชื่อว่าเอกวัตรนะครับ

แท็กขโมยกางเกงในแฮชแท็กโรคจิต

ใครรู้จักคนในภาพแจ้งเบาะแสมาทีนะครับ

พร้อมกับลงคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านของผู้โพสต์
ก็คือคุณต๋อยสร้อยทอง
เป็นชาวหมู่สองตำบลท่าตำหนักที่อำเภอนคร

ที่ตากกนของแฟนสาว

กลางดึกของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอ๋อใช่

แฟนสาวได้ตากกางเกงในไว้ที่ราวตากผ้าตรงนี้ห้าตัว

พอรุ่งเช้าเปิดประตูห้องพักออกมา
อาบน้ำอาบท่าแล้วก็เดินผ่านราวตากกางเกงใน
หันไปมองอ้าว หายไปไหน

หรือฉันซักแล้วฉันลืมเอามาตาก

ไม่ใช่ฮะก็มาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าช่วงกลางดึกคือตีสองมีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง
ขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อมาจอดหน้าร้าน
จากนั้นก็เดินเข้ามาตรงที่ราวตากผ้า
แล้วก็เดินออกไปจากบ้านนะครับ
ได้ใช้มือเหมือนแบบแอบซ่อนสิ่งของไว้อะไรสักอย่าง

ซุกไว้ที่ท้องนะฮะซ่อนไว้ในเสื้อที่ท้องเนี่ยนะฮะ
ก็เดินเข้ามาแล้วก็เดินย่องย่องเข้ามาแล้วก็มาเล็งหน้าเขาก็เล็งมาก่อนแล้วครับ ครับ

เพราะว่าตอนเขาได้ของไปเขา

เอาของไว้ในเสื้อครับ

ใช่ครับ ก็เลยคิดว่าต้องเป็นเขา เนี่ยฮะ
คุณต๋อยก็บอกว่าโหเหตุการณ์นี้นะมันถือว่าอันตรายนะคุณ
คือครั้งนี้อาจจะมาขโมยกางเกงใน
แต่ครั้งหน้าถ้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายแฟนสาวของเขาล่ะยังไง
หรือว่าถ้าครั้งนี้ตอนที่โจรเข้ามา
และแฟนสาวออกมาเข้าห้องน้ำพอดี
จ้าเอกับโจรโจรมันจะทำยังไง

ให้ตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้นะครับ